ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ชีวิต สวัสดีครับ
และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

บ้านไม่ใช่เป็นเพียงแค่หนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญต่อชีวิตเรา
แต่บ้านคือความปลอดภัยความรักและความมั่นคงในชีวิตของทุกคน

และบ้านของครอบครัวที่มาในวันนี้ครับกำลังจะพังทลาย
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
บ้านที่ครอบครัวหนูอยู่ทุกวันนี้ผนังมันแตกมาร้าวไปหมดเลยค่ะ
ขนาดที่ว่าเอามือสอดเข้าไปได้
ตรงคานตรงเสาบ้านผมอะมันถูกปลวกกิน

เร็วเร็วเร็ว

เพราะว่ากลัวบ้านจะถล่มลงมาทับหนูค่ะ
มาแล้วพามาแล้วเร็วเร็ว
ฉันฝันว่าอยากจะมีเงินมาซ่อมแซมบ้าน

ภัย
ก่อนฉันก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ก็ไปรับจ้างเกี่ยวงา
ไปรับจ้างเขาฉีดยาอ้อย

ทำข้าวโพดวนกันอยู่อย่างนี้ค่ะปีปีนึงค่ะ
ก็จะมีรายได้วันสามสี่ร้อย
เมื่อประมาณสองปีที่แล้วฉันไปฉีดยาอ้อย
ฉันมีอาการแน่นหายใจไม่ออกแล้วก็เหนื่อย
มันร้อนข้างในอกไปหมดเลยค่ะ
ก็เลยไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
ทุกวันนี้ฉันก็มีภาระที่ต้องดูแลลูกหลานฉันอีกสามคน
แล้วมีแม่ของแฟนนิดป่วยอีกหนึ่งคน
คนแรกที่ฉันต้องดูแลก็คือน้องนายเป็นลูกสาวกับแฟนเก่า
พ่อเขาเสียตั้งแต่เขาได้ห้าเดือน

แม่ว่าพ่อหนูไปไหน
แม่ก็จะบอกว่าพ่อเสียตั้งแต่หนูเด็กแล้ว
น้องนายเช้ามาวันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าก็จะหุงข้าวให้แม่
เช้าหนูตื่นขึ้นมาประมาณหกโมงหนูช่วยแม่ทำงานบ้าน
ฉันก็ต้องลำบากหากินเลี้ยงน้องนายอยู่คนเดียว
เวลาฉันไปตัดอ้อยฉันก็น้องนายไปด้วย
ฉันก็ไม่อยากให้เขาไปแต่น้องนายอยากช่วยเหลือแม่
หนูรักแม่มากนะคะแม่เป็นทุกอย่างของหนู
และอีกคนที่ฉันต้องเป็นห่วงก็คือน้องเอ๋ยเป็นลูกสาวแฟนปัจจุบัน

ก่อนหนูจะไปโรงเรียนหนูจะช่วยแม่กวาดบ้านถูบ้านล้างจานก่อน
เวลาเครียดน้องเอ๋ยก็จะมากอดข้างหลังบอกแม่แม่เป็นไรแม่สู้นะ
เดี๋ยวนี้แม่ทำงานไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าแม่ไม่สบายแม่เป็นโรคกรดไหลย้อนค่ะ
เวลาแม่มีอาการกำเริบหนูก็จะบอกว่าแม่ไปนอนพักก่อน
เดี๋ยวหนูไปเอายามาให้กินแล้วก็แม่กินยาเสร็จหนูก็นั่งเช็ดตัวให้แม่ค่ะ
เวลาหนูเห็นแม่เป็นแบบนี้หนูก็ทุกข์แทนแม่ หนูก็ทรมานแทนแม่

และอีกคนที่ฉันเป็นห่วงเขามากเลยก็คือน้องเอิร์ธเขาเป็นลูกของลูกสาวฉัน
แม่น้องเอิร์ทป่วยแพ้ภูมิตัวเองเกร็ดเลือดต่ำแล้วเขาก็ช็อกแล้วก็เสียชีวิต

ก็เข้าไปปลอบเขาเดี๋ยวยายจะเป็นทั้งแม่ทั้งยายให้เอิร์ธเองอยู่กับยายเดี๋ยวยายจะเลี้ยงดูเอิร์ธเอง

ที่จะดูแลก็เลยไปรับเขามาอยู่ด้วย
ต้อยเขาป่วยเขาเป็นไตวายเกร็ดเลือดต่ำแล้วก็ตับแข็ง

เวลาย่าใช้พาไปไหนก็จะไปค่ะ
ตอนนี้ฉันมาเปิดขายของกินหน้าร้าน
ฉันขายลูกชิ้นทอดขายปลายปีกไก่เขย่าแล้วก็ขายน้ำแข็งใส
น้องนายบอกว่าอยากจะขายขนมปังปิ้ง

หนูไปดูมาจากยูทูปเห็นเขาขายแล้วมันขายดี
วันแรกที่หนูขายขนมปังหมดหนูดีใจมากเลยค่ะ
หนูได้หาเงินมาช่วยแม่ช่วยครอบครัว

เอยก็จะเอาลูกชิ้นเอาน้ำแข็งใสเดินข้ามไปส่ง
ถนนหน้าบ้านหนูมีรถใหญ่เยอะมากเลย
สภาพบ้านที่อยู่ทุกวันนี้ฉันก็เป็นห่วง
บ้านมันเลยทรุดโทรมมาก

ตรงหน้าต่างมันแยกออกมาเลยค่ะ

โครงหลังคาบ้านปลวกก็กินหมดค่ะ
ไม่รู้ว่าจะพังมาวันไหน

ก็นอนกันแบบหวาดระแวงหวาดกลัวกันอยู่ทุกวัน
ผมกลัวครับว่ามันจะถล่มลงมา
มีอยู่คืนนึงเมื่อสองเดือนที่แล้ว

ประมาณตีสองก็ได้ยินเสียงบ้านมันลั่น
ตะโกนเรียกหลานอย่างเดียวลูกอย่างเดียวว่า
รีบลงไปบ้านลงไปข้างล่างเร็วๆ

ฉันก็ฝันว่าอยากมีเงินสักก้อนนึงเพื่อจะมาซ่อมแซมบ้าน
ฉันก็อยากจะซ่อมแซมหลังคาบ้านเพื่อที่ได้มาทับหลาน
แล้วก็อีส่วนอื่นที่มันแตกแล้วฉันก็อยากจะทำให้มันดี
จะได้ไม่ต้องอยู่กันหวาดกลัวอีกต่อไป
ต้อนรับครอบครัวของแม่ลานนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์
ชีวิตแห่งนี้แล้วครับแม่ล้านสวัสดีครับ
สวัสดีนะลูกนะสวัสดีอีกครั้งครับ
ภาพที่เห็นสุดท้ายนี้ใครเป็นคนวาดนะครับลูก

มันเป็นภาพบ้านในฝันเหรอน้องนาย

บ้านที่เราอยู่ผมขอโทษนะ

อยู่กันมาสิบกว่าปีตกยี่สิบปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมจ๋าอย่าเพิ่งสับสนกันนะเด็กใครเป็นใครกันบ้างในวันนี้ขออนุญาต
อันนี้น้องนายเป็นลูกสาว

พ่อเสียไปเมื่อตอนกี่ขวบนะ

ได้ห้าเดือน แล้วก็นี่น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยเป็นเป็นลูกของแฟนคนปัจจุบัน
แล้วนี่เอิร์ทลูกเป็นลูกของลูกสาวอีกคนนึง

ตั้งแต่เขาอายุสามขวบอะค่ะ

เราก็เลี้ยงเขามาแล้วก็กอดเขา
ว่าเดี๋ยวยายจะเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อให้นะ
เขาก็ต้องอยู่กันตามลำพังอยู่กับยายอยู่อย่างนี้ค่ะ
ลานจริงแล้วเนี่ยวันนี้คุณพ่อใหม่นะครับ
ท่านอยากจะมาด้วยแต่ว่าก็ต้องทำงาน
เพราะว่าทุกวันนี้รายได้หลักต้องบอกเลยบอกว่ามาจากสามีของแม่ลานเหมือนกัน
ใช่ค่ะได้มาจากรายได้ของเขา
ถ้าเขาไม่ไปทำวันไหนก็ไม่มีจะเลี้ยงครอบครัวทั้งหกชีวิตอะค่ะ

ค่าแรงรายวันวันละสามร้อยห้าสิบค่ะ
แต่ถ้าวันไหนไม่ไปเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงค่ะ
ตอนนี้ส่วนแม่ลานบ้างล่ะครับอาชีพอะไรอะฮะทำอะไรกันที่บ้านนะครับ
ก็คือว่าแม่ร้านเป็นกรดไหลย้อนทำอะไรไม่ไหวก็ได้แต่หารายได้เสริมคือขายน้ำแข็งใสขายลูกชิ้น หน้าบ้านเพื่อที่จะได้รายได้เสริมมาช่วย บรรเทาครอบครัวค่ะ
แล้วแม่มาเป็นกฎไหลย้อนนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่พ่อน้องนายเสียก็คิดมากเครียด แล้วมาแม่แม่ตัวเองเสียอีกแล้วก็ลูกสาวเสียก็คิดไปใหญ่เลยแล้วก็ จนมา ล้มทำงานไม่ไหวมาสองปี
ก็เกิดความเครียดมาเรื่อยจนถึงขนาดต้องกินยายาเครียดหมอให้มากินไม่อยู่ต้องถึงขนาดโรคซึมเศร้าแล้วค่ะ
เวลาอาการมันเป็นมันเป็นถึงขนาดไหนครับแม่?
นอนไม่หลับแล้วแบบมันคิดมากฟุ้งซ่านแล้วมัน แน่นเราก็คิดไปทั่วแบบนอนไม่ได้นอนไม่หลับ
อะไรที่ทำให้แม่คิดหนักเลยเวลากลางคืนเวลาหลับตามาตอน
คือห่วงลูกบ้านก็เป็นแบบนี้แล้วก็ห่วงน้องนายห่วงน้องเอิร์ธห่วงน้องเอ๋ยแล้วเราเป็นกรดไหลย้อนเงี้ยถ้าเราตายไปแล้วลูกหลานจะอยู่ยังไง เป็นห่วงเขา
เป็นกำลังใจให้แม่กันนะลูกนะ นะ ไหนบอกรักแม่กันสิล่ะ

แม่จะดูแลพวกหนูให้ดีที่สุดลูก แม่จะสู้เพื่อพวกหนู

จริงแล้วนายไปได้ความคิดนี้มาจากไหน

ก็เลยหนูก็เออก็เลยไปขอแม่ค่ะ

เห็นเขาขายแล้วมันขายดีค่ะ

ได้เงินก้อนแรกมาก็คือให้แม่ไหม

แม่เห็นลูกมาช่วยอย่างนี้แม่รู้สึกยังไงครับ

เพราะว่าเราทำเลี้ยงเขาเรารู้ว่าตัวเราเหนื่อย
พอเขาได้แบ่งเบาภาระเรา

ผมฟังเนี่ยผมยังภูมิใจแทนแม่เลยนะ
ลูกแม่น่ารักมากทุกคนเลยอะ ค่ะ

แล้วเห็นบอกว่าหนูเหรอลูกเป็นคนเขียนจดหมายมาสมัครในรายการ

ทางรายการติดต่อไปเราดีใจกันมากเราร้องไห้กัน
เพราะว่าแบบเหมือนแบบเราอยากฝากความหวังไว้กับทางรายการเพราะว่าเราดูรายการนะคะ
รายการของเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยหลายครอบครัวเท่านั้นเอง
แต่ความหวังของครอบครัวจริงแล้วเนี่ยก็คือความรักแล้วก็คนในครอบครัวนี่แหละครับ
นายนายก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะลูก

มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในโลกคนนี้ไหมลูก
แม่ หนูรักแม่นะ หนูจะตั้งใจเรียนให้จบ หนูจะมีอาชีพดีๆ หนูจะหาเงินมาเลี้ยงแม่นะ
แม่ก็ดีใจลูกตั้งใจเรียนลูกนะ
เหนื่อยเท่าไรแม่ก็ทนแม่ยอมแม่ขอให้หนูเรียนให้จบมีเงินเดือนกินหนูได้มีวิชาติดตัว

เอ๋ยลูก สาวน้อยแล้วภารกิจของหนูในวันหนูทำอะไรบ้าง
หนูก็จะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วหนูก็จะกวาดบ้านถูบ้าน

ก็จะไปช่วยแม่ขายของค่ะ
เอ๋ยเห็นบอกว่ามีต้นแบบเหรอลูกมีไอดอลเหรอลูกใครเป็นไอดอลของน้องเอ๋ยครับ

พี่นายเขาเรียนเก่งเล่นกีฬาเก่งหนูอยากเป็นเหมือนพี่นายค่ะ
เอิร์ธจริงแล้วนี่ก็คือเป็นหลานศักดิ์เป็นหลานแต่ตอนนี้นะใช้ชีวิตกันก็คือเป็นลูกของแม่ลานไปแล้วล่ะ

แต่เขาก็ไม่ได้ถามถึงคุณแม่เขาแล้วนะเพราะว่าจริงแม่ลานก็คือเลี้ยงเขามาตั้งแต่ เด็กน้อยเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่สามขวบก็เลี้ยงเขามาเหมือนลูกเขาก็ไม่เคยบ่นหาแม่เขา
แต่เขาก็เคยมองรูปเขาแล้วเขาก็ทำท่าแบบซึมมองรูปแม่เขาอะค่ะ
แต่ก็คือว่าให้ความรักเขาตลอด ดูแลจะเอาใจใส่เขาตลอดให้เหมือนกับน้องนายน้องเอ๋ย
ไม่อยากให้เขามีปมด้อยเราก็จะดูแลเขาตลอด
เราก็จะเข้าไปปอบเขาไม่ให้เขาขาดสิ่งที่หายไป

เขาก็เล่นเขาก็ดีแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีเวลาดูที่บ้านเพราะว่าเขาต้องทำงาน
มานี่สิลูก เอิร์ธมานี่
ลุงขอกอดแทนพ่อหน่อยได้ไหม

เห็นบอกว่ามีคุณแม่ของสามีมาอยู่ด้วย

คุณแม่ชื่อย่าต้อยย่าต้อย
แต่เห็นบอกว่าแกไม่แข็งแรงแกป่วยเป็นอะไร?
เป็นตับแข็งแล้วก็เป็นเก็ดเลือดต่ำแล้วก็ไตวายค่ะ

ป้อนข้าวป้อนน้ำได้ทำนะลูกนะ
แต่นี่เห็นบอกว่าเวลานอนอยู่บ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันนี้สิ

บ้านมันลั่นกำแพงมันจะล้มหลังคามันจะพังลงมาค่ะ
ถ้าคนหลับอยู่แล้วตอนตีสองเนี่ย
แสดงว่ามันไม่ได้แตกธรรมดาแล้ว

ดังดังมากเลยดังดังไม่ใช่ดังคนเดียวด้วยค่ะ

ก็คือตกกระใจแล้วก็ลุกลุกแล้วก็เรียกเด็กๆให้ลงไปอยู่ข้างล่าง

ค่ะก็ปวกมันกินผูกต้องเอาเชือกผูกไว้ค่ะ
ผูกไว้กับขาตู้เอาไว้กับต้นไม้อย่างนี้
เพราะว่าฝนมามันกระพือค่ะ
เพราะปวกมันกินไม้ข้างบนหมดแล้ว
แล้วที่แม่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้ก็ด้วยสาเหตุนี้ป่ะครับ
เราก็อยากได้เงินสักก้อนเอาไปซ่อมแซมบ้านค่ะ
อยากไปทำหลังคาข้างฝา
คุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะมองว่าครอบครัวที่มีเด็กหลายคน
คงเป็นครอบครัวที่มีภาระมาก

จะทำให้เราเห็นอีกมุมว่าเด็กคือกำลังที่สำคัญของครอบครัว
เหมือนเป็นไม้พายอันเล็กที่จะช่วยให้เรือเคลื่อนที่ไปในแม่น้ำได้
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่รานจากจังหวัดนครสวรรค์
ให้พิชิตโจทย์ได้สี่ข้อให้สำเร็จ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ซ่อมแซมบ้านของพวกเขาในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่ลานจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่ลานมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งขนมปัง
เรื่องที่สองจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นป สี่

บอล บ้านของเราค่ะ
เรื่องบ้านของเราครับ
บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

ตอนนี้จะมาถามว่าในบ้านของเราเนี่ยเห็นบอกว่า
มีเหรียญทองการแข่งขันกีฬา
ท่าตะโกเกม

คำถามมันเกี่ยวกับเหรียญนี่แหละที่น้องนายได้มานี่แหละครับแม่
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีของโลโก้ท่าตะโกเกมส์
เรียงลำดับตามเข็มนาฬิกาอย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำเงินเขียวเหลืองแดง
ตัวเลือกที่สองน้ำเงินแดงเหลืองเขียว
ตัวเลือกที่สามน้ำเงินเหลืองเขียวแดง
และตัวเลือกที่สี่น้ำเงินแดงเขียวเหลือง
เหรียญทองเหรียญนี้น้องนายชนะวอลเลย์บอลจากอำเภอท่าตะโก
แม่ภูมิใจมากที่น้องได้ได้เหรียญทองเหรียญนี้มา
ครั้งสุดท้ายที่แม่จับเหรียญทองเหรียญนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ตัวเลือกที่สามน้ำเงินเหลืองเขียวแดงค่ะ
ตัวเลือกที่สามน้ำเงินเหลืองเขียวแดงครับ

แต่ตอนนี้แม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องนายและจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนาย
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับ

เรื่องจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่

ขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญน้องนายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมขายขนมปังปิ้ง

ก็ถ้ากลับจากโรงเรียนก็ขายเลยค่ะ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่

หนูขนมปังจริงแล้วเนี่ยทำยังไง
ทาบนหน้าหรือว่าเป็นไส้

ไส้เหรอลูกเหรอแล้วมีมีกี่ไส้

ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ วานิลา ใบเตย แล้วก็องุ่น

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ขนมปังนะลูกนะแล้วก็จะมีอะไรช็อกโกแลตใช่ป่ะแล้วก็แยม
เนยนะครับนี่คือตัวอย่างนะจานนึงเซตออกมาก็จะเป็นแบบนี้ต้องการผู้ช่วยไหม

แม่กับเอิร์ทครับมาเป็นผู้ช่วยครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ทำขนมปังใส่ไส้ต่างๆจำนวนเก้าจานภายในเวลาสามนาที
หนูได้ขายขนมปังมา หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วค่ะ
ขายคู่ละห้าบาท ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกว่าหนูทำได้ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ทันแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว

เออเออเออใช่ใช่ใช่
หนูทาเลยลูก

ลูกอะ เล่

แม่จ๋าใช่ ยกเข้าไปจ้าสองแล้ว
ครับ เออลูก สองแล้วนะครับ กี่จานแล้วลูกนับไปด้วย สามแล้วนะครับ สามแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ

นะครับ เอาละครับ ว เร็วเร็ว เออ เอาละ เร็ ว เร็ว
หกแปดแล้วครับ
จานสุดท้ายครับ จานสุดท้ายแล้วลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า

ไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะลูกนะ

เอาล่ะขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ
นายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเอ๋ยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเอ๋ย

คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่

ภาษาไทยระดับชั้นป สี่ ค่ะ
ภาษาไทยระดับชั้นปสี่ครับ
ขอเชิญน้องเอ๋ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเอ๋ยเรียนอยู่ชั้นไหนคะลูก ปสี่นะคะ ปสี่ค่ะ
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด ทำไมถึงชอบคะลูก ภาษาไทยค่ะ หนูชอบอ่านหนังสือภาษาไทยค่ะ
เรียนเรื่องเครื่องหมายทันทฆาตยังลูก

ทันทฆาตหรือตัวการันนั่นเองใช่ไหมลูก

เอาล่ะคำถามอยู่ตรงนี้นะลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดใช้เครื่องหมายทันทฆาตไม่ถูกต้อง

เรื่องที่เรียนแล้วหนูเรียนมาตราตัวสะกด
มาตราเวลาและเครื่องหมายตัวการันต์ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ กาฬสินธุ์
ตัวเลือกที่หนึ่งกาลสินครับ

เอ๋ยจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเอิร์ทขึ้นมาตอบ

เรื่องจังหวัดนครสวรรค์กับเรื่องวอเล็กบอล

ทำไมเลือกวอเล็กบอลให้น้องเอิร์ท

เหรอลูกเอาล่ะขอให้โชคดีนะครับ
เชิญน้องเอิร์ธมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เอิร์ธชอบวอเล็กบอลไหม

หนูได้ยินมาห้าเรื่องหนูอยากตอบเรื่องไหนมากที่สุด

บ้านของเรานะแต่แม่ตอบไปแล้วนะ
เล่นวอเล็กบอลแล้วหนูเล่นตำแหน่งไหนลูก

แล้วมีนักกีฬาวอเล็กบอลในดวงใจไหม

นักวอเล็กบอล นั่น

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ปลื้มจิตเป็นผู้เล่น

ปกติผมเป็นคนที่เล่นวอลเลย์บอลกับพี่นายที่บ้าน

ผมไม่รู้จักนักกีฬาวอลเลย์บอลเลยครับ

ขอให้โชคดีนะลูก มั่นใจไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หัวอย่างไรดอกแดกดอกแดกนะลูกนะ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องคุณผู้ชมครับ

ว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อ
คว้าทุนไปซ่อมแซมบ้านได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ

จากจังหวัดนครสวรรค์ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

รับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อได้กุญแจหนึ่งดอก
ถ้าตอบถูกสี่ข้อก็ได้สิทธิ์เลือกกุญแจไปเลยสี่ดอกครับ

จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วจะเลือกเฉลยจากเรื่องใครก่อนดี

ถ้าแม่จริงๆผมไม่อยู่แล้วแม่ลาก็เลี้ยงดูผมดีมากครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ปัจจุบันปลื้มจิตเป็นผู้เล่นในสังกัดสโมสรใด
เจนเนอราลี่ สุพรีม ชลบุรี อีเทค

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกครับ

ดีใจค่ะ ค่ะ ดีใจไหม
ทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อนะฮะ
เพราะว่าปัจจุบันนะครับปลื้มจิตเนี่ยเป็นผู้เล่นในสังกัดสโมสร
ซึ่งเป็นสโมสรวอเรย์บอลอาชีพในประเทศไทย

เป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากมาย
และมีผู้เล่นระดับทีมชาติสังกัดอยู่หลายคนนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวแม่ลานจากจังหวัดนครสวรรค์
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
แต่แม่ร้องกรี๊ดสุดตัวเลยแม่น้ำตาไหลเป็นยังไงครับ

เหมือนแบบมันไปต่อชีวิตอะไรให้เราสักอย่าง

เป็นน้ำตาแห่งความดีใจเนอะคุณผู้ชมจ๋า

ถ้าอย่างนั้นเรามาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชม
จะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปสี่ครับ
ก่อนหนูจะไปโรงเรียนหนูจะช่วยแม่กวาดบ้านถูบ้านล้างจานก่อน
เวลาหนูเห็นแม่เป็นแบบนี้หนูก็ทุกข์แทนแม่อยากให้แม่สบายค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำใดใช้เครื่องหมายทันทฆาตไม่ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ กาฬสินธุ์

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
และเราก็ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านในข้อต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องลุ้นว่าให้ถูกไปทุกข้อทุกข้อนะครับ

กาลสินสะกดถูกต้องแล้วลูก
คำที่ไม่ถูกต้องก็คือคำว่า

เพราะว่าคำว่ามะคุเทศนะครับ
มะกุเทศต้องสะกดด้วยกไก่แล้วก็กะลัน
เอาล่ะแต่ตอนนี้นะฮะครอบครัวของแม่รานจากนครสวรรค์นะครับ
ยังได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องขนมปังครับ
ตอนเด็กหนูก็จะถามแม่ว่าพ่อหนูไปไหน
แม่ก็จะบอกว่าพ่อเสียตั้งแต่หนูเด็กแล้ว
สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ทำขนมปังนะครับใส่ไส้ต่าง
จำนวนเก้าจานภายในเวลาสามนาที
เย้
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่า
มาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

เพราะเวลานะครับสามนาที
น้องนายใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสามสิบห้าวินาทีครับ
ครอบครัวของแม่รานนะครับจากนครสวรรค์ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อครับ
ขอให้โชคดีครับผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องบ้านของเราครับ
ฉันฝันว่าอยากจะมีเงินมาซ่อมแซมบ้านเพื่อที่ได้มาทับหลานและก็อีส่วนอื่นที่มันแตกร้าวฉันก็อยากจะทำให้มันดี
จะได้ไม่ต้องอยู่กันหวาดกลัวอีกต่อไป
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สีของโลโก้ท่าตะโกเกมส์
เรียงลำดับตามเข็มนาฬิกาอย่างไร
ตัวเลือกที่สามน้ำเงินเหลืองเขียวแดงค่ะ

ถูก

เพราะว่าตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับ

น้ำเงิน เขียว เหลือง แดงนะครับ
เพราะฉะนั้นครับครอบครัวของแม่รานจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ
ครอบครัวของแม่ได้สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอกด้วยกันนะครับ
กุญแจต่อชีวิตดอกแรกเป็นใครครับ

แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ขอให้โชคดีในการขายตู้โบนัสครั้งนี้ครับ

ไม่ออกไปเลยครับลูกไป
ออกแล้วหนึ่งลูกเร็วลูก
ระวังด้วยลูก ไม่ออกครับไปครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก่อนนะครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
ขอให้โชคดีนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ห้าพันบาทครับ
มาดูนะครับว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนั่นก็คือ

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับ
โบนัสหลังตู้ก็คือ

ครอบครัวของแม่ลานจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

แม่และเด็กลูกทุกคนอย่าท้อนะ

ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่แน่นอน
ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่า

ซึ่งรวมถึงความทุกข์ความลำบากด้วยนะครับ
วันนี้ทุกข์พรุ่งนี้อาจจะสุขก็ได้

ให้กับครอบครัวของแม่ลานได้มีวันพรุ่งนี้ที่สมหวังได้นะครับ
ทานน้ำใจของคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ
ขออนุญาตฝากชื่อและฝากเลขที่บัญชีของครอบครัวแม่ลานไว้ด้านล่างนี้
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดจะช่วยกันนะครับ

จะเป็นหลังคาคนละแผ่นก็ยังดีนะครับ

จ๋าขอให้ทุกคนมีสิ่งดีเข้ามา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ตาเลี้ยงหนูเนยมาตั้งแต่อายุก็ได้สองขวบ

เมื่อ สิบหกสิบเจ็ด ปีก่อนพ่อล้มป่วย
อยากจะล้อมบ้านนะให้มีรั้วรอบขอบชิด
จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อคนในบ้าน
เทน้ำอัดลมจำนวนสิบแก้ว

ทำได้หรือไม่ได้ครับ